คุณผู้ชมยังจำชื่อของคุณนัชพรได้ใช่ไหมคะ
ผู้หญิงที่บอกว่าเธอมีเหมือนเทพเจ้าใช่ไหม
อยู่ในร่างสององค์ครับแล้วเธอบอกว่าเธอปฏิบัติธรรมจนบรรลุอรหันต์แล้ว
เธอจะละสังขารวันนี้แปดโมงเช้าเราตามเรื่องนี้กันต่อ
เพราะว่าทางลูกชายเธอก็ส่งมาอยากที่จะขอร้องให้ช่วยเหลือนะคะ
วันนี้สามสิบตุลาคมตอนนี้เนี่ยสองทุ่มสี่สิบแปดนาทีแล้ว
เธอยังไม่ละสังขารนะคะ ยังปลอดภัยดีอยู่ที่บ้านค่ะ ยังปลอดภัยดี
แต่ว่าเนี่ยค่ะภาพที่เห็นนี่ก็คือว่านักข่าวทุกสำนักอะ
อยู่ได้แค่ตรงประตูทางกั้นรถเข้าหมู่บ้านนะคะอืม
เพราะคุณรัชพรเขาสั่งทั้งกรรมการหมู่บ้านสั่งทั้งเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยเลยบอกว่า
ไม่อนุญาตให้สื่อเข้ามาในหมู่บ้านเด็ดขาดนะคะ เรื่องนี้เนี่ยจริงๆมันเริ่มต้นจากที่ลูกชายของคุณณัชพรค่ะ
ก็คือนายสันติเนี่ยเขามาขอความช่วยเหลือจากสื่อด้วยจากหมอปลาด้วยบอกว่าอยากจะให้ช่วยแม่หน่อย
แม่เนี่ยมีความเชื่อแปลกหลังไปปฏิบัติธรรมที่สำนักสงฆ์แห่งหนึ่งที่อุดรธานี
แล้วก็เชื่อว่าตัวเองเนี่ยในร่างมีองค์เทพแล้วก็เชื่อว่าจะสามารถละสังขารได้กำหนดวันเวลาอะไรได้
และประเด็นก็คือว่าแม่เหมือนทำประกันทำอะไรเอาไว้ ซึ่งผู้ที่ได้รับผลประโยชน์จากประกันเนี่ย
ก็คือพระที่เป็นเจ้าของสำนักสงฆ์แห่งนั้นแหละพระสุนิทนะคะ
สุดท้ายแล้วเนี่ยหลังจากที่เป็นเรื่องเป็นราวกันไปที่ว่าตอนแรกจะพาแม่จากอุดรกลับไปที่บ้าน
แล้วแม่ก็โวยวายมีการจะฟ้องจะฟ้องกันสุดท้ายแล้วเนี่ยก็คือแม่กลับไปอยู่ที่บ้านกับน้องสาว
แล้วเขาก็มีการเตรียมทั้งรถพยาบาลเตรียมทั้งรถกู้ภัย
แล้วก็มีตำรวจอยู่บริเวณโดยรอบบ้านในกรณีที่ว่าถ้าเกิดเหตุไม่คาดฝันในวันนี้
เขาบอกว่าเตรียมเอาไว้ตั้งแต่เมื่อวานเย็นจนถึงเย็นวันนี้เลย
ซึ่งอย่างที่บอกว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยคุณแม่ยังอยู่ดี
คือเราให้คุณนัทพงศ์เรียบสันเทียเนี่ยเฝ้าสังเกตการณ์ตลอดทั้งวันเลยที่หมู่บ้านนี้นะคะ

เพราะกลัวว่าจะเกิดเหตุไม่คาดฝันจริง
สายตรวจก็จะเข้ามาตรวจที่บ้านหลังนี้ทุกห้าชั่วโมงค่ะ
ซึ่งจากการสังเกตการคุณนัทพงศ์บอกแบบนี้นะคะ ครับ
ก็ยังเห็นคุณนัชพรใส่เสื้อขาวกางเกงดำ
เดินไปมาในบ้านกินข้าวกินน้ำ
แล้วก็นอนหลับอย่างปกติสุขยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะคะ

ก็ประมาณว่าตอนนี้เขาเริ่มซอฟต์ลงแล้ว
คือแม่ให้เขาติดต่อกับทางทางพระที่โน่น
แล้วก็เหมือนกับว่าเราต้องใช้จิตวิทยาในการในการคุยกับเขา
ว่า ประมาณตามน้ำเขาหน่อยแล้วก็
แต่ไม่เชิงที่ว่าปฏิเสธ
เพราะมันจะมันจะทำให้เขารู้สึกว่าเราต้านเขา
เขาก็คิดประมาณว่าเดี๋ยวเขาว่าตอนนี้เขานอนไม่หลับ

ระ เขาได้พูดคุยอะไรกับพี่ตำรวจไหมคะได้พูดคุยเป็นพิเศษ อ๋อ ลูกลูกเขาคุย ครับ ตัวแม่เขาอยู่ตรง

เขาก็มีการปรับมุมกล้องกล้องวงจรปิดอะนะคะ

ด้วยก็เผื่อว่าเกิดเหตุไม่คาดฝันอะไรจะได้ช่วยเหลือกันทันท่วงที ครับ
จากการดูความเคลื่อนไหวเนี่ยในบ้านปิดประตูปิดหน้าต่าง
ปิดผ้าม่านมิดนะคะนี่ค่ะก็ไม่ให้ใครเห็นความเคลื่อนไหวด้านใน
หมอปลาเองค่ะวันนี้ก็มาติดตามที่หน้าหมู่บ้านด้วยความเป็นห่วงเหมือนกัน
แต่ก็อย่างที่บอกนะคะไม่ว่าจะเป็นสื่อหรือจะเป็นหมอปลาก็เข้าไปได้ไม่ได้ทั้งนั้นนะคะ
เขาสั่งเอาไว้ครับหมอปลาก็เลยโทรหานายสันติอะค่ะ
ก็ถามสถานการณ์ว่าเป็นยังไงบ้างคุณแม่ยังโอเคอยู่ไหมอืม
สันติบอกว่ายังปกติดีไม่มีอะไรเกิดขึ้นตอนแปดโมง
โมงนี่คือเวลาสำคัญเพราะเวลาที่คุณแม่บอกว่าจะเข้าชาญปฏิบัติสมาธิ
แล้วก็จะหลับไหลตายไปเลยละสังขารไปเลย ครับ
คุณสันติบอกว่าแม่บอกว่านอนไม่หลับตอนแปดโมงก็เลยทำพิธีละสังขารไม่ได้ค่ะ
แม่เลยบอกว่าสงสัยจะต้องเลื่อนการละสังขารออกไปก่อน

หรือไม่ก็เช้าวันพรุ่งนี้แทน เหรอ
อยู่อยู่ฟ้าผ่าเปรี้ยงลงมาเลยค่ะ

คือเขาอยากนอนหลับแล้วแบบหลับไปเลย
ไอ้หนูไอ้หนูแล้วไอ้พระสุนิทน่ะเขาติดต่อมาหาแม่บ้างไหม
ผมไม่ให้ติดต่อแล้วเพราะว่าถ้าเกิดติดต่อมา
หมอปลาเองก็บอกนะคะว่าเรื่องทั้งหมดเนี่ยเกิดจากพระสุนิต
แหละที่มาอวดอ้างอุตริอ้างตนเป็นพระอรหันต์
แต่ส่วนตัวไม่ห่วงบ้านนี้แล้วล่ะ
เพราะว่าเท่าที่คุยแล้วก็ได้มีการพูดคุย
กับนายสันติลูกชายตั้งแต่เมื่อวานจนถึงวันนี้เนี่ย
คิดว่านายสันติน่าจะดูแลแม่และน้องได้เป็นอย่างดี
ห่วงอย่างเดียวคือบ้านเมืองเราเนี่ยประเทศไทยเนี่ย
จะจัดการปัญหาพระแบบนี้ยังไงได้บ้าง ซึ่งทีนี้มันมัน มันน่า เราไม่รู้ไอ้ความคิด ความอ่านตรงเนี้ยเขาได้รับถ่ายทอดมาจากใครและเป็นการเชื่อแบบซึมลึกมาก และที่สำคัญ และที่สำคัญเนี่ย พระ นี่แหละ เชื่อหนักกว่าแม่อีกนะครับ ซึ่งทีนี้มันมัน มันน่ากลัวตรง
ตรงที่พระเนี่ยดันมีความเชื่อเพราะพระเนี่ยเขาจะว่า
ลูกศิษย์ลูกหาที่เชื่อพระอีกเยอะ
แล้วปล่อยให้พระรูปนี้เชื่อลักษณะนี้
ผมมองว่ามันจะทำให้สังคมเข้าใจในสิ่งที่ผิดอีกเยอะ

เบื้องต้นนายสันติเขาก็บอกนะคะว่าก็จะยังคงเฝ้าดูต่อไป
แหละเพราะว่านี่มันก็ยังไม่พ้นวันที่สามสิบเนาะ
ถ้าเกิดสมมุติว่าแม่เกิดจะทำพิธีหรือมีอะไรไม่คาดฝันเกิดขึ้น
เพื่อที่จะให้สื่อแล้วก็สังคมได้เห็นความเคลื่อนไหวอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ก็ต้องดูต่อใช่ไหมฮะแต่ลูกชายก็ดูแลแล้วแหละ
ผมว่าถ้ามีโอกาสลองคุยเรื่องประกันชีวิตกับคุณแม่
หรือว่าตัวแทนที่คุณแม่ไปทำประกันเอาไว้ด้วยนะ

ชื่อรับผู้รับผลประโยชน์เป็นพระสุนิทที่เจ้าสำนักสงฆ์อะไรแห่งนั้นที่อุดร

ว่ามันจะปงจะเปลี่ยนอะไรยังไงหรือว่าจะยกลงยกเลิกกรมทันอะไรยังไงได้บ้างนะฮะ
ท่านผู้ชมครับทีนี้เนี่ย พระสุนิทเนี่ยที่อยู่ที่ที่พักสงฆ์ซำป่าหันตะบนบ้านจีด
อำเภอกู่แก้วจังหวัดอุดรธานี
นะที่แม่เขาไปปฏิบัติธรรมแล้วจะนิพพานเนี่ยฮะจนต้องมาดูแล
กันเนี่ย คือ

คือภาพ วันนี้ พระสุนิทเนี่ยนะฮะ
คือพระสุนิทเนี่ยเมื่อวานถ้าจำได้เนี่ย
เจ้าคณะอำเภอหลังจากทราบเรื่องท่านมาที่ที่พักสงฆ์ซำป่าหัน
แล้วสั่งห้ามอย่าไปยุ่งเกี่ยวอะไรกับเขานะ
เรื่องโยมที่ว่าจะนิพพานอะไรเนี่ย
แล้วให้เวลาสองวันเนี่ยลองไปคิดดูศึกดีไหมอืมอ่า
หรือไม่ก็ต้องกลับไปที่วัดต้นสังกัด
ไปอยู่ที่นั่นจะมาอยู่ที่นี่แบบไม่เอาแล้ว
มาปฏิบัติทงปฏิบัติธรรมญาติโยมเขาแบบโอ้โหเข้าใจผิด

แต่ท่านผู้ชมครับวันนี้เนี่ยพระสุนิทไม่อยู่สำนักสงฆ์นะฮะ
ขับรถออกจากสำนักสงฆ์ ออกไปตั้งแต่เช้า
ถามว่าจะไปไหนไปกับญาติโยมกลุ่มหนึ่ง
ขับรถบอกว่าจะไปรับร่างของนางสาวนัชพร
อ้าวไหนบอกว่าจะไม่ให้ยุ่งเกี่ยวกันไม่ใช่เหรอ
คณะสงฆ์แล้วก็ท่านเจ้าคณะอำเภอนะครับที่ตกลงแล้วก็คุยกันไว้เมื่อวาน
แต่ว่ามีลูกของญาติโยมที่เขานั่งรถไปกับพระสุนิทเนี่ย
เขาขับรถแล้วตามไปขวางเอาไว้
นี่ฮะ เพื่อไม่ให้แม่เขาเนี่ยไปกับพระสุนิท
จนสุดท้ายเนี่ยต้องหยุดนะแล้วไปต่อไม่ได้
เห็นไหมแม่เขาต้องลงมาเนี่ยฮะญาติโยมเขาต้องลงมา
นี่แสดงว่าไม่ได้มีแค่คุณนัชพรคนเดียว

บอกจะไปรับร่างคุณนัชพรที่จะละสังขารตอนแปดโมงเช้า ค่ะ
คือความจริงเนี่ยเจ้าคณะอำเภอท่านมาตั้งแต่เมื่อวาน
ท่านบอกเอาไว้แล้วนะฮะบอกอย่าไปยุ่งนะ
พิธีละสังขารอะไรห้ามไปสอนผิดเพี้ยนอะไรแบบนี้อีก
นี่ขับรถนั่งรถออกจากวัดนะฮะเอ้ยจากสำนักสงฆ์เนี่ยฮะ เพื่อจะไปรับร่างเลยนะ
บอกจะไปรับร่างเขาเขาจะละสังขาร ทีมข่าวเราได้เจอพระสุนิทด้วยนะครับ
ท่านผู้ชมครับ ก็เลยถามเลยบอกเอ้า ยังไงกันล่ะเนี่ย นี่ฮะ
ระหว่างทางเนี่ยเขาให้ลงจากรถแล้วค่ะลูกเขาไม่ให้ไปแล้ว
ที่ว่าจะนั่งรถญาติโยมจะไปรับร่างคุณนัชพรที่สมุทรสงครามเนี่ย
ลูกเขาไม่ให้ไปนี่คุณปิยชาติคงถิ่นผู้สื่อข่าวของเราไปเจอระหว่างทางพอดี
ต้องหอบข้าวหอบของกลับ บอกเอ๊ะยังไงกันทำไมไปฝ่าฝืนมติของท่านเจ้าคณะอำเภอ
คือพระสุนิทบอกว่าตอนแรกตั้งใจจะไปรับสังขารของนางสาวนัชพรจริง
ตามวันเวลาที่บอกไว้ว่าเขาจะละสังขารเขาจะนิพานแต่ไปได้แค่เขื่อนลำปางเขื่อนลำปาวกาลสิน
ค่ะ แล้วมีลูกของญาติโยมเข้ามาเบรกเอาไว้นี่อัตมาก็เลยต้องหยุดแล้วก็กลับ
นี่ฮะต้องกลับมาที่อุดรธานีนะครับ อาจารย์มองว่าไม่ใช่การฆ่าตัวตาย ไม่ใช่หมายถึงว่าไม่ได้มุ่งไปสู่การฆ่าตัวตายอย่างนั้นหมายถึง
พระอาจารย์คือได้ยินอยู่นะเสียงจากครูบาอาจารย์นะไปกราบท่าน
นี่ฮะเขาก็ยืนยันว่าเขาไม่ได้หลอกลวงใคร
ค่ะ นะโยมคนนั้นเขาเข้าถึงได้จริงเขาจะละสังขารเขาจะชำระอะไรของเขาอะไรกัน
เรื่องราวมันจะไม่วุ่นเลยนะ ถ้าเกิดพระสุนิทท่านจะละสังขารก่อนเนี่ย
นั่นน่ะสิ คือก็ก็ถือว่านี่ พระพุทธเจ้าท่านสอนมาตั้งหลายต่อหลายปีหลายสิบหลายร้อยปี ใช่ไหม
นี่พระสุนิทมาแป๊บเดียวนี่สอนคนละสังขารได้เลยเหรอ
ใช่นี่แล้วเขาบอกว่าเมื่อคืนนี้เนี่ยคุณนัชพรเนี่ยโทรมาหานะ
โทรมาหาบอกว่า จะละสังขารโทรมาสามครั้งนะบอกความจริงจะละสังขารตั้งแต่ตีห้าแล้ว
แต่ลูกชายเนี่ยตั้งจิตอธิษฐานดึงเอาไว้เลยละสังขารไปสู่นิพพานไม่ได้ อ๋อค่ะ
แล้วลูกชายบอกแปดโมงแม่ก็ไม่ละสังขารใช่ไหม
แม่บอกนอนไม่หลับเลยละไม่ได้
แต่จะดูอีกคืนนี้กับพรุ่งนี้อะไรประมาณอย่างนี้
บอกว่าจะทำคืนกลางดึกนี้หรือไม่ก็วันพรุ่งนี้
พระสุนิทเขาก็อ้างนะเขาบอกเขาไม่ได้กำหนดนะ ว่าโยมนัชพรจะไปละสังขารวันไหนตอนไหนยังไง
โยมเขากำหนดเองแล้วเขาพูดของเขาเองนะเพราะว่าเป็นเสียงที่ได้ยินมาจากพระพุทธเจ้าที่บอกอย่างนี้เลย

โอ้นี่สำนักพุทธท่านต้องท่านต้องฟังแล้วนะฮะ

อ้างอย่างนี้เลยนะครับโรงแก้วก็ขอชี้แจงว่าโยมนัชพรเนี่ยโอนเงินมาให้อัตมา หกเจ็ดพัน บาทเพื่อทำโลงแก้ว ซึ่งก็ไม่ได้ผิดอะไร
เขาบอกเขาไม่ได้ผิดอะไรก็ทำโลงก็โยงพระเจ้าสังขารบอกให้ไปรับสังขารมาใส่โลงแก้วก็เนี่ยเมื่อเช้าก็จะไปรับ
แต่พอมาแล้วทีนี้เปลี่ยนไปเลย

จะพาพระสุนิทไปรับสังขาร

ขนาดเนี่ยเราพากลับมาเนี่ย

ไปพูดอะไรให้เขานู่นนี่นั่นน่ะ

แกไม่รู้เลยว่าเราหวังดีอะไรกับแก

ก็เลยไม่รู้จะทำยังไง

ทุกคนเขาก็ความเห็นเดียวกันหมดนะ

แต่แกเนี่ยจะไม่ฟังเลย

นี่แหละฮะท่านผู้ชมครับ

ล่าสุดท่านเจ้าคณะอำเภอวังสามหมอ
พระมหาสายันอภิปุญโยนะครับ
แล้วท่านก็เป็นตัวแทนของพระอุปชาของพระสุนิทด้วย
ท่านเดินทางมาที่สำนักสงฆ์ซำป่าหัน

เมื่อเช้ายังจะขับรถไปรับสังขารเขาอีก

นี่ฮะท่านมาถึงเนี่ย
เอาคำสั่งมาเลยเป็นมติของที่ประชุมของคณะสงฆ์นะ
ทางคณะปกครองสงฆ์ธรรมยุทธ์จังหวัดอุดรธานี
พร้อมทั้งเจ้าหน้าที่ทางการปกครองของบ้านเมืองนะครับ
บอกว่าได้ร่วมกันไต่สวนมูลเหตุที่เกิดขึ้น
และประชุมปรึกษาหารือกันแล้ว
มีมติอย่างนี้เลยนะครับท่านผู้ชมครับ
ให้พระสุนิทเนี่ยต้องกลับไปรายงานตัวที่สังกัดวัดเดิม
คือวัดอนานโยภูค้ออำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานี
ภายในสองวันนับจากที่มีมติที่ประชุมคือวันนี้นะฮะ
แล้วในระยะเวลาสองวันที่เตรียมตัวกลับไปรายงานต้นสังกัดวัดเดิม
ต้องไม่ไปข้องเกี่ยวกับบุคคลที่เป็นกรณีที่เป็นข่าว
หรือมีพฤติการในการหลบหนีจากสำนักที่พำนักอยู่
เพื่อไม่ให้เกิดความวุ่นวายและเสื่อมเสียเพิ่มมากขึ้นไปอีก
ห้ามไม่ให้พระสุนิทพูดคุยสัมภาษณ์ใดกับสื่อมวลชนด้วย

ไปหมดทุกข้อแล้วนะคะที่บอกมาเนี่ย
เมื่อเช้านี่ถึงนี่เขาถึงต้องมีมติวันนี้ออกมา
เพราะว่าเมื่อเช้าเนี่ยยังฝ่าฝืนจะขับรถจะไปรับสังขารโยมเขาอีกเนี่ย
ไม่ใช่ขับรถนั่งรถให้โยมพานั่งรถไป

ถ้าพระสุนิทไม่ปฏิบัติตามมติของที่ประชุมคณะกรรมการสงฆ์ที่อุดรธานี
มีพฤติกรรมจะหลบเลี่ยงหลบหนีในการรายงานตัวที่ต้องกลับไป
ก็ถือว่าพระสุนิทขัดคำสั่งเจ้าคณะผู้ปกครองไม่เอื้อเฟื้อต่อพระธรรมวินัยนะ
ก็สามารถตัดสินโทษตามความเหมาะสมโดยให้มีคำสั่งให้พ้นจากสังกัดวัดเดิม
ไม่รับรองสถานภาพความเป็นพระให้แก่พระสุนิตอีกต่อไป อันนี้เท่ากับว่าศึกไหมคะ
ยังไม่ถึงขั้นศึก เพราะยังไม่ถึงขั้นอาบัติปาราชิก ยังให้โอกาสอยู่เหรอ
ใช่ไหมฮะ อ๋อแต่อวดอ้างอุตรินี่แต่แต่ตอนแรกที่บอกว่าให้เวลาสองวันไปศึก
คือท่านเจ้าคณะอำเภอท่านแนะนำแนะนำว่าไปไต่ตรองดู
ภายในสองวันนี้ลองดูซิอย่างนี้ศึกดีไหม
แต่เรื่องความผิดแบบอาบัติปราชิกหรือไม่ทำอะไรผิดที่ถึงท่านต้องศึกทันที
พ้นสภาพความเป็นสงฆ์ทันทีหรือเปล่าเนี่ยคงต้องไปดูกันอีกทีนึงว่าพฤติกรรมเป็นยังไง
แต่ว่าถ้ายังฝ่าฝืนอีกยังหลีกเลี่ยงยังหลบเลี่ยงหรือหลบหนีอีกเนี่ย
ก็สามารถที่จะมีคำสั่งให้พ้นจากสังกัดวัดเดิมแล้วไม่รับรองสภาพความเป็นพระพิสุ
ให้กับพระสุนิทอีกต่อไป อืมนี่คุณผู้ชมก็ส่งข้อความมานะคะ
บอกว่าต่อให้ละสังขารไปแบบนี้ประกันก็ไม่จ่ายให้นะ
คนได้รับผลประโยชน์ก็ไม่ได้หรอกเพราะว่ามันไม่ใช่การเสียชีวิตจากเหตุธรรมชาติ
อุบัติเหตุหรืออะไรแบบนั้นนะคะครับมันคือการตั้งใจที่จะประกาศว่า
จะจะละสังขารหรือว่าจะเสียชีวิตวันนั้นวันนี้อะไรแบบนี้นะคะ